มาดูเหตุระทึกดินสไลด์ในพื้นที่จังหวัดตรังนะฮะ
ซุดไหลลงไปตามพื้นเลย
ชาวบ้านแตกตื่นฮะรีบหนีออกมาจากบ้าน
คุณผู้ชมมีภาพวงมีคลิปให้เห็น
นะฮะ พี่ลุยเร็วเร็ว
เนี่ยฮะ

เห็นดินสไลด์ไหมฮะมันเริ่มไหลแล้ว
แล้วก็บ้านเริ่มลั่นแล้วนะคุณ
แตกเปรี้ยแบบนี้กลัวบ้านพังถล่มลงมานะครับ

บ้านอ่าวตรงอำเภอวังวิเศษจังหวัดตรังนะครับ
ดินมันเริ่มไหลแล้วก็ซุดตัวลงอย่างต่อเนื่องนะครับ
ที่บ้านหลังนี้จะค่อยซุดตัวลง

ของเจ้าของบ้านและชาวบ้านที่อยู่ในเหตุการณ์นะฮะ
และพยายามร้องเรียกให้ช่วยกันเก็บข้าวของออกจากบ้าน
เหตุการณ์เพิ่งจะเกิดขึ้น สิบเก้า ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ

เกิดดินสไลด์บ้านพังหมู่เก้าบ้านอ่าวตรงอำเภอวังวิเศษจังหวัดตรัง

และขอให้ทุกคนนั้นปลอดภัยแล้วก็รีบออกจากบ้านก่อน
คือยังไม่ต้องห่วงอะไรล่ะเอาชีวิตออกมาให้ได้ก่อนนะครับ
ซึ่งเจ้าของโพสต์บอกว่าล่าสุดอบตในพื้นที่
เข้าช่วยเหลือชาวบ้านที่เดือดร้อน
จากเหตุการณ์ดินสไลด์บ้านพังบ้านถล่มแล้วนะครับ
แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วง
ภาคใต้ช่วงนี้ยังต้องระวังนะคุณนะยังมีฝนตก
เพราะว่ายังมีมรสุมกำลังแรงปกคลุมอยู่นะครับ
ดินสไลด์ดินถล่มเพราะว่าเกิดจากฝนที่มันสะสมต่อเนื่องด้วยนะครับ